ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง

ช่วงเช้าเมื่อวานตำรวจสพเมืองชุมพรได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีเหตุยิงกันตายหลายศพเลยที่บ้านหลังหนึ่ง

เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของการทวงหนี้
แล้วไม่น่าเชื่อจะทวงหนี้ได้โหดเยี่ยมขนาดนี้ค่ะ
คนก่อเหตุเขาก็ไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ

คนในพื้นที่เรียกว่ากำนันไข่
อดีตกำนันคนนี้เขาบอกว่าก็เจ้าของบ้านหลังเนี้ยหลังที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ไปยืมเงินเขาสิบล้านตั้งแต่โหนู่นปีสองพันห้า

แต่ว่าพอไปทวงคืนไม่ยอมคืนทยอยจ่ายทีละนิดทีละหน่อยเป็นเบี้ยหัวแตก
ณตอนนี้เจ้าของบ้านหลังนี้ติดเงินกำนันไข่อยู่แปดล้าน
และกำนันไข่บอกว่าตัวเองตอนนี้ก็เดือดร้อน
ที่ดินก็จะถูกยึดไปทวงทีไรไม่ยอมคืนเงินให้สักที
โมโหถือปืนบุกเข้าไปถึงบ้านเขาเลยอะ
แล้วไปกระหน่ำยิงนะคะเสียชีวิตไปสามศพนะคะ
เจ้าของบ้านลูกเจ้าของบ้านหลานสาวหลานสาวอยู่แค่มหนึ่งอะค่ะ
แล้วไปยิงตอนที่เขากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่
ตัวจะไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนตอนเช้า
คือเสียชีวิตอยู่ตรงแบบหน้าจานข้าวเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเช้านะคะตำรวจก็ลงพื้นที่ไป
บ้านเลขที่เก้าทับสองหมู่เจ็ดอำเภอเมืองชุมพรค่ะ
บ้านหลังนี้เนื้อที่สิบห้าไร่พื้นที่เยอะ
เพราะว่าเขาเป็นสวนทุเรียนเป็นสวนกล้วยหอมทองนะคะ
ผู้เสียชีวิตสามรายคือนางจินดาพรมทองอายุหกสิบเอ็ดปี

สภาพศพก็คือเสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะนั่งรับแขก
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรที่ใบหน้า สาม นัด
ยิงเข้าหน้าไปสามนัดเลยนะคะ

คือนางพรทิพย์ทองพรมอายุสามสิบแปดปี
เป็นลูกสาวของนางจินดานี่แหละค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกัน

ถูกยิงเข้าที่หน้าสองนัดค่ะ

เจออีกศพนึงอย่างที่บอกว่าเสียชีวิตสามศพนะคะ
อีกศพนึงน่าสงสารจริงเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสาม
เด็กหญิงในประพรภูวิชิต
ถูกยิงเข้าที่หัวยิงเข้าที่หน้าห้านัดนะคะ
ทั้งสามศพเนี่ยค่ะคุณผู้ชมถูกยิงเข้าหน้าหมดเลย เนี่ย โอ้โห
แล้วหนูน้อยวัยสิบสามเนี่ยถูกยิงไปที่หน้าตั้งห้านัด
แล้วบนโต๊ะมีจานข้าวมีกับข้าว
เหมือนกับว่ากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่แล้วถูกยิงอะค่ะ
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์นี้มีคนรอดชีวิตสองคน

เด็กผู้หญิงอายุ๑๕กับเด็กผู้ชายอายุ๑๒
เป็นลูกของนางพรทิพย์

ตอนวิ่งหนีเนี่ยมือปืนยังโอ้โหไล่ยิงไปเลยนะ
สองคนนี้เขาวิ่งไปบ้านญาติใกล้
แล้วยังตกใจมากตอนนี้ตำรวจก็กันเอาไว้เป็นพยาน
เพราะว่าสองคนนี้ที่รอดอยู่ในเหตุการณ์

คนค่ะคนกลางตายใช่

พันธุ์ตำรวจเอกพักขพลทวิตศรี
รองภูมิครับการ ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุได้ไม่นานนะฮะ
ผู้ต้องหานะครับก็คือคนก่อเหตุ
ก็คือกำนันไข่ชื่อจริงคือนายสุนันรามดงอายุหกสิบห้าปี
เป็นอดีตกำนัน ซึ่ง อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเนี่ย
ได้ขับรถกระบะไปมอบตัวนะครับ
มอบตัวกับตำรวจสพเมืองจังหวัดชุมพร
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนขนาดเก้ามมนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยก็คือสาเหตุมาจากปัญหาเรื่องหนี้สิน
ที่ผู้ตายยืมมาจากกำนันไข่
ซึ่งตำรวจเขาบอกว่านี่ฮะกำนันไข่คนนี้นะอายุหกสิบห้าแล้วนะ
นี่ครับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
พอสอบสวนอย่างละเอียดนะครับเกี่ยวกับสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
พอผู้ก่อเหตุมามอบตัวนะ
กำนันไข่อดีตกำนันตะมนต์ขุนกระทิงเนี่ย
บอกว่าเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวเราทำเป็นภาพ

กำนันไข่เดินทางไปหานางจินดา พรมทอง
เพื่อทวงหนี้ที่กู้ยืมไปลงทุนทำสวนทุเรียนกับกล้วยหอมทองสิบกว่าล้าน
ยืมตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สี่ห้าปีแล้ว ค่ะ
โดยทยอยจ่ายเป็นเบี้ยหัวแตกคือจ่ายจ่ายมาเรื่อยไม่เป็นก้อนสักทีนึงนะครับ
เหลือประมาณแปดล้านบาทจากที่ยืมไปสิบล้านนะสี่ห้าปีเนี่ยเหลือแปดล้าน
พอเมื่อเช้าไปทวงผู้ตายบ่ายเบี่ยงนะแล้วช่วงหลังกำนันไข่บอกว่ามีความเดือดร้อนเรื่องเงิน
แล้วก็เรื่องที่ดินของตัวเองที่ไปจำนองไว้กำลังจะถูกยึดก็เลยตามมาทวงหนี้อีก
ผู้ตายก็ไม่มีให้มีปากเสียงกันอีกนะเมื่อเช้าปากเสียงเนี่ยมีกันอย่างรุนแรงเลย
ก็เลยโมโหชักปืนยิงรัวใส่นางจินดาและนางพรทิพย์ที่นั่งอยู่ด้วยกันที่โต๊ะรับแขกหน้าบ้าน
ตอนเช้าเขากำลังจะขับรถไปส่งลูกไปโรงเรียนสามคน คือเขาเรียนโรงเรียนเอกชนที่ตัวเมืองแห่งหนึ่งที่ชุมพร
แต่วันเสาร์เนี่ยตอนเช้าคงจะไปส่งที่โรงเรียนคงมีเรียนพิเศษอะไรพวกนี้นะครับ
หลังจากยิงเขาสองศพแล้วนะที่หน้าบ้านนะคือความจริงแล้วนางพรทิพย์เนี่ยเขาเป็นลูกหนี้นะ
แต่ว่าลูกสาวเขาเนี่ยก็ถูกยิงไปด้วยนะครับ นางจินดานางจินดาเป็นลูกหนี้นะที่เป็นแม่เนี่ย
แต่นางพรทิพย์ลูกสาวเขานั่งอยู่ด้วยไงเลยโดนไปด้วยแต่กำนันไข่นะยังถือปืนวิ่งเข้าไปในบ้าน
มีลูกเขาสามคนนั่งกินข้าวเช้าอยู่ นะครับ ปรากฏว่าเด็กหญิง ในประพรอายุสิบสามปีที่นั่งกินข้าวอยู่เนี่ย ค่ะ
ถูกลูกปืนยิงจนเสียชีวิตคาจานข้าวนะฮะใช่ตายคาวงข้าวเลย
พี่สาวอายุสิบห้ากับน้องชายอายุสิบสองที่นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันวิ่งหนีออกทางประตูหลังบ้านได้ทันครับ
รอดตายอย่างหุดหวิดนะครับแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากญาติญาติที่อยู่แถวนั้น
แล้วกำนันไข่พอก่อเหตุแล้วก็ขับรถออกไป ไปมอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองชุมพรนะฮะ
ตอนนี้ก็ กำลังสอบเพิ่มอยู่นะครับเดี๋ยวข้อหาเนี่ยก็จะแจ้งอาจจะแจ้งกันต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวเอาให้อย่างละเอียดก่อนในการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่
โอ้โหโหดมากนะคะกับเด็กยังไปไล่ยิงแบบนั้นน่ะใช่
คือรู้ว่าลูกเขานั่งกินข้าวอยู่ในบ้านแต่ความจริง คือตรงนั้นก็โหดร้ายแล้ว

นั่นน่ะสิทีมข่าวของเราไปคุยกับสามีของนางพรทิพย์ผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นลูกสาวของนางจินดาเจ้าของบ้านน่ะนะคะสามีชื่อว่านายอนนท์ภูวิชิตอายุสามสิบ
นายอนนท์บอกว่าตอนเช้าเขาออกไปทำงานก็ให้แม่ยายภรรยาเตรียมอาหารให้กับลูกๆทั้งสามคน
แล้วก็จะไปส่งโรงเรียนลูกอยู่มสามมหนึ่งปหก
พอออกไปทำงานปุ๊บลูกสาวคนโตอายุสิบห้ากับน้องชายอายุสิบสองโทรหาพ่อ
บอกว่า แม่กับยายถูกยิง ถูกกำนันไข่ยิงโอ้โห
นายอานนท์บอกว่ารีบกลับมาที่บ้านนะคะ กลับมาเนี่ยมาเจอภาพที่โหดร้ายอะก็คือ
แม่ยายภรรยาลูกสาวคนกลางถูกยิงตายซึ่งกำนันไข่บ้านอยู่ห่างกันสามกิโลนะ
แล้วมาที่บ้านหลังเกิดเหตุบ่อยมากสองวันก่อนเกิดเหตุก็มา
ก็มาหาแม่ยายของนายอนนท์นะคะก็คือนางจินดานี่แหละ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นมาแล้วมาคุยอะไรกัน กินข้าวรอไปแม่เขารอไปส่งไปโรงเรียนพิเศษ อ่า แล้ว ก็พอไปถึงสี่แยกลูกก็โทรตามบอกว่ากำนันไขมายิงยายกับแม่ กับพี่เขา พอรู้สาเหตุไหม อืม ผม ไม่แน่ใจนะก็เห็นเขาช่วงหลังๆเขามาบ่อย
ส่วนผู้ใหญ่บ้านตำบลขุนกระทิงผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
ผู้ใหญ่สุวพิษเกตสถิตก็บอกว่าตัวคนก่อเหตุกำนันไข่ที่เป็นอดีตกำนันตำบลขุนกระทิงเนี่ยค่ะ
สนิทกันมาก ก่อนหน้านี้เคยมาปรึกษาว่านางจินดาผู้ตายที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
เป็นหนี้อยู่หลายล้าน ทวงทีไรก็ผัดผ่อนมาตลอด ครับ
ตอนนี้กำนันไข่เองบอกว่าตัวเองเดือดร้อนเรื่องเงินมากไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหน
ส่วนสาเหตุที่ไปยิงก็ไม่รู้ไม่น่าจะเป็นเรื่องอื่นละมั้งก็น่าจะเป็นเรื่องนี้ละค่ะ พอดีแกมีแกมีเรื่องของลูกบ้านลูกบ้านกับแกมีปัญหาก็เลยมาคุยที่บ้านผมแล้วแกก็บอกว่าเออแกตรงเนี้ย แกชดเรื่องเงินผมก็ถามว่าเออเงินที่ไหนแกบอกว่าที่นี่ยืมเงินแกมาแล้วก็ไม่
แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาเรื่องหนี้สินที่กำนันไข่ทวงไม่ได้เนี่ย

ใช่ค่ะไปยิงเขาตายก็ใช่ว่าจะได้เงินคืน

แล้วที่ดงที่ดินตัวเองที่บอกว่าจะถูกยึดอย่างนี้จะทำยังไงต่อใช่ไหม